เอาละครับคุณผู้ชมพาไปดูเรื่องของเทคโนโลยีที่ทันสมัยกันบ้าง
เขาจัดเป็นทะเลสาบจำลองหรือว่าลากูน้ำใสสวยงาม
เป็นบ้านพักเป็นที่ตากอากาศที่หัวหิน
แล้วก็หลายคนมองว่าโอ้สวยจริงน้ำนี่สีฟ้าใสจริง
แต่ว่าก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเหมือนกันนะครับว่า
ใช้น้ำเยอะหรือเปล่าในช่วงภัยแรงแบบนี้

ตอนนี้นะครับทางคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
จะพาไปดูระบบการใช้น้ำของเขา
ว่าเขายืนยันว่าใช้น้ำได้อย่างประหยัดทั้งพลังงาน
แล้วก็ประหยัดทั้งน้ำด้วยติดตามจากรายงานเลยครับ
คริสตันลากูลเป็นนวัตกรรมก่อสร้างทะเลสาบจำลองขนาดใหญ่
พื้นสระปูด้วยไลเนอร์หรือพลาสติกแบบพิเศษ
น้ำที่นำมาใส่สามารถเป็นได้ทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็มค่ะ
แม้จะมีขนาดใหญ่หลายสิบไร่
แต่ใช้น้ำเพียงแค่ครึ่งเดียวของปริมาณน้ำที่ใช้ในสวนสาธารณะ
และน้อยกว่าปริมาณน้ำที่ใช้ในสนามกอล์ฟขนาด สิบแปด หลุมถึง สามสิบ เท่า
เนื่องจากลากูลเหล่านี้ต้องการเพียงแค่น้ำ
ที่จะมาชดเชยการระเหยไปเท่านั้นค่ะ
ที่นี่ใช้เทคโนโลยีระบบกรองน้ำแบบอัลตราซอนิก
ซึ่งใช้พลังงานในการบำรุงรักษาเพียงร้อยละสอง
เทคโนโลยีการกรองน้ำในสระว่ายน้ำแบบดั้งเดิม
ที่สำคัญใช้สารเคมีเช่นคลอรีนในการฆ่าเชื้อ
น้อยกว่าระบบเดิมถึง หนึ่งร้อย เท่า But in the case of, of, of this lagoon in, in Southeast Asia,

ส่วนการทำความสะอาด
ใช้เพียงเครื่องดูดฝุ่นสำหรับสระว่ายน้ำ

จึงไม่จำเป็นต้องสูบน้ำออกจากสระทั้งหมดเพื่อทำความสะอาดค่ะ
ทำให้สามารถประหยัดทรัพยากรน้ำได้มากขึ้น
และยังเป็นแห่งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วยค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน